ส่วนความคืบหน้านะคะกรณีที่มีคนไปพบศพสองศพ
ถูกยัดอยู่ในถุงถุงนี่แยกกันนะคะ
ชายหนึ่งหญิงหนึ่งนะคะสำหรับศพค่ะ
และหลังจากนั้นศพนี้ถูกทิ้งอยู่ที่สวนลำไยหลังบ้าน
พื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ควบคุมตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วนะคะ

ในไข่เป็นผู้ชายที่เข้ามาติดพันธุ์ฝ่ายหญิงหนึ่งในผู้เสียชีวิต
ส่วนสาเหตุเกิดจากการตีตัวออกห่างนะคะ
เมื่อวานนี้เป็นช่วงของการทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ
เนี่ยคนนี้ในไข่นะคะ ขอขมาญาติของผู้เสียชีวิตค่ะ
แต่ว่าบางช่วงบางตอนเนี่ยค่ะ รับคำขอขมานะแต่มีขอคืนบ้างค่ะ
โดนไปหนึ่งถีบเนี่ยนะคะญาติของนางสาวกมลทิพย์หรือกุ้งหนึ่งในผู้เสียชีวิตค่ะ
ทำร้ายร่างกายนายวสันอินทจักรหรือนายไข่
ผู้ต้องหาขณะที่เข้าไปไหว้ขอโทษแม่ของนางสาวกุ้ง
ตำรวจก็ต้องรีบกันตัวออกมานะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงที่นำตัวในไข่ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ
ตั้งแต่จุดที่ในไข่โต้เถียงกับผู้ตายที่โรงรถข้างบ้านแล้วก็ใช้ปืนยิงนางสาวกุ้งเป็นศพแรก
เอาศพใส่ท้ายรถฟอร์จูเนอร์เตรียมจะไปทิ้งจุดอื่น
ต่อมาค่ะใช้โทรศัพท์มือถือของนางสาวกุ้งส่งไลน์หลอกส่งไลน์ให้นายเจริญ
ผู้เสียชีวิตอีกหนึ่งคนนะคะให้มาหาพอนายเจริญมาถึงปุ๊บ
เดินเข้ามาในบ้านค่ะใช้ปืนยิงเป็นศพที่สองทันที
แล้วก็ลากทั้งสองศพไปทิ้งสวนหลังบ้านหลังจากนั้นตัวเองขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปนะคะ
ตำรวจนำตัวไปชี้จุดซ่อนอาวุธปืนที่บ้านพักในอำเภอเชียงดาวด้วยเพราะว่าเขาบอกว่าหลังจากก่อเหตุเขาเอาปืนกลับบ้านไปด้วยนะคะ
นอกจากนี้ในไข่ให้การว่าหลังก่อเหตุกลับมาเขียนจดหมายสั่งเสียที่บ้าน
เตรียมจะฆ่าตัวตายแต่พอเขียนเสร็จค่ะเงยหน้าขึ้นมาเห็นรูปของพ่อ
นึกได้ว่ายังไม่เคยได้บวชทดแทนบุญคุณก็เลยเปลี่ยนใจนะคะ
จากการฆ่าตัวตายบอกเดี๋ยวจะไปบวชแทนแล้วก็ขออโหสิกรรมผู้ตาย
จากนั้นเดินทางไปที่วัดแห่งหนึ่งในอำเภอเชียงดาวค่ะตำรวจไปควบคุมตัวได้ที่วัดนี่แหละ
ส่วนสาเหตุเกิดจากความหึงหวงเพราะว่าระยะหลังฝ่ายหญิงนางสาวกุ้ง
เริ่มตีตัวออกห่างเห็นว่าไปคบกับนายเจริญซึ่งเป็นอีกหนึ่งศพ
ฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ ก็ ความโมโหเนอะแล้วก็เขาก็มีแบบท้าทายเราด้วยอะไรเงี้ย บ่อยไหมคะ ก็ ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่อะแต่เขาก็ท้าทายนะวันนั้นก็นั่งกินกันก็เกิดจากความเมาด้วย
ด่าบุพการีแล้วก็ท้าให้ยิง ท้ายิง แล้วผู้ชายอีกคนนะครับพี่ เป็นตัวปัญหาทำให้เราต้อง มีปัญหากัน ถูกไปห้าข้อหานะคะสำหรับนายไข่นะคะฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนซ่อนเร้นอำพรางศพยิงปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ
วันนี้จะนำตัวในไข่ฝากสัง
ฝากขังต่อศาลจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ